กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ
กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ
รู้ไหมว่าประธานรัฐสภาไม่ได้มีไว้แค่เรียกว่า ท่านประธานสภาที่เคารพ
ประธานรัฐสภาไม่ได้มีไว้แค่เปิดปิดไมค์ไม่ให้ท่านผู้ทรงเกียรติตีกันนะครับ
เพราะสิ่งสำคัญไม่แพ้การโหวตเลือกนายกก็คือ การโหวตเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎร
ทำไมล่ะครับทำไมมันถึงจะสำคัญ แม้แต่พรรคที่ว่ากันว่าจะร่วมรัฐบาล
ก็อยากได้คนของตัวเองมาอยู่ในตำแหน่งนี้ด้วยกันทั้งนั้นครับ นั่นก็เพราะ
ประธานสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย จะเป็นประธานรัฐสภาโดยอัตโนมัติครับ
ภาษาทางการก็เรียกว่าเป็นโดยตำแหน่งนั่นเองครับ
ตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรสำคัญไม่แพ้ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบ
นั่นก็เพราะตำแหน่งนี้สามารถนัดกำหนดวันประชุมสภา จัดลำดับพิจารณากฎหมาย
หรือแม้แต่จะยืดร่างกฎหมายที่สสบางพรรคเสนอเข้ามา
ยังไม่ให้เข้าพิจารณาในสภาจนเลยกำหนดช่วงการประชุมก็เคยมีมาแล้วนะครับ
ยกตัวอย่างง่ายๆครับ ถ้ามีพรรคการเมืองบางพรรคเสนอร่างกฎหมายอะไรเข้ามา
เพื่อให้สภาพิจารณา ประธานสภามีอำนาจที่จะกำหนดว่า
ร่างกฎหมายนั้นสมควรที่จะนำเข้ามาพิจารณาหรือไม่
มีความเหมาะสมกับสถานการณ์ประเทศมากน้อยแค่ไหน หรือแม้กระทั่งประธานรัฐสภา
จะลากการประชุมไปจนจบตีสี่ตีห้าก็มีมาแล้วนะครับ
เห็นไหมล่ะครับ ว่าตำแหน่งนี้มันสำคัญไม่น้อยไปกว่า
ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเลยทีเดียว ด้วยอำนาจและหน้าที่ที่มากมายเหลือล้นนะครับ
ตำแหน่งนี้จึงเป็นตำแหน่งที่พรรคการเมืองที่มีสสเป็นอันดับต้นๆ
ก็อยากจะส่งคนของตัวเองเข้าไปนั่งในตำแหน่งนี้แหละครับ ไม่เว้นแม้แต่พรรคก้าวไกลนะครับ
อย่างว่าที่สสณัฐวุฒิบัวประทุม ซึ่งเป็นหนึ่งรายชื่อที่สื่อนำเสนอว่า
เป็นตัวเต็งที่พรรคก้าวไกลจะเสนอชื่อให้เป็นประธานสภาผู้แทนราษฎร
ซึ่งเจ้าตัวก็ได้ให้สัมภาษณ์ไว้ว่านะครับ อาจจะเป็นพรรคก้าวไกลก็ได้นะครับ
ในฐานะที่มีเสียงเป็นอันดับหนึ่ง หรืออาจจะเป็นคนที่มาจากพรรคเพื่อไทยก็ได้
แถมยังออกมายอมรับว่ามีความพร้อม แม้จะยังไม่มีประสบการณ์
และอายุยังน้อยก็ตาม เรียกได้ว่าไม่ยอมรับตรงๆ
แต่ก็ไม่ปฏิเสธครับ จะเห็นเลยว่าประธานรัฐสภามีความสำคัญมากๆ
โดยเฉพาะเรื่องจะบรรจุหรือชะลอร่างกฎหมาย
ที่จะเข้าพิจารณาในสภาไปจนถึงการควบคุมวาระการประชุมให้อยู่ในความสงบเรียบร้อยนั่นเองครับ
ทีนี้หากเจาะลึกไปที่อำนาจของประธานรัฐสภากันบ้าง
ในสถานการณ์การเมืองไทยตอนนี้นะครับ ถึงแม้จะชัดเจนแล้วว่า
พรรคไหนบ้างที่จะเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล แต่สังคมก็ยังเคลือบแคลงสงสัยกันอยู่ดีว่า
จะได้พิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกคนที่สามสิบ จริงๆไหม
และอำนาจสำคัญอีกอย่างหนึ่งของประธานรัฐสภาก็คือ
กำหนดวันเปิดประชุมสภาเพื่อเลือกนายกรัฐมนตรีนั่นเอง เพราะสามารถกำหนดวันให้เลือกนายกเร็วหน่อย
เผื่อบางพรรคจะได้มีเวลาจัดตั้งรัฐบาลได้น้อยลง หรือกำหนดให้ช้าลงอีกหน่อย
เพื่อบางพรรคจะได้มีเวลาจัดตั้งรัฐบาลให้นานขึ้นก็ได้ แต่ก็ไม่ได้มากน้อยไปเท่าไหร่หรอกครับ
เพราะมันมีกำหนดไว้แล้วว่าต้องประชุมเพื่อเลือกนายกไม่เกิน สิบห้า วัน
หลังจากเปิดประชุมสภาเลือกประธานรัฐสภาผู้แทนราษฎร ความสำคัญของประธานรัฐสภายังไม่จบแค่นี้นะครับ
หากไปดูในอำนาจของตำแหน่งนี้ในรัฐธรรมนูญจะเห็นว่าเป็นผู้ส่งเรื่องพร้อมความเห็นหรือแม้แต่ส่งคำร้อง
ไปถึงศาลรัฐธรรมนูญ เพื่อให้วินิจฉัยว่าร่างกฎหมายที่รัฐสภาเห็นชอบไปแล้วเนี่ย
ขัดหรือแย้งกับรัฐธรรมนูญหรือไม่ เพราะอย่างที่รู้กันครับ
รัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดในการปกครองประเทศ จะมีกฎหมายลูกที่จะออกมาขัดแย้งกับกฎหมายรัฐธรรมนูญ
ไม่ได้ครับ หรือหากมีองค์กรอิสระนะครับ
หรือองค์กรใดตั้งแต่สององค์กรขึ้นไป ขัดแย้งเรื่องการใช้อำนาจนะครับ
ภาษาง่ายๆก็คืออาจจะทับลายกันเนี่ยแหละครับ องค์กรไหนกันแน่มีอำนาจมากกว่ากัน
ประธานรัฐสภาก็มีอำนาจส่งเรื่องไปให้ศาลรัฐธรรมนูญยุติข้อพิพาทนั้นได้เช่นกัน
จากตัวอย่างที่เล่ามาทั้งหมดนะครับ จะเห็นเลยนะครับว่า
ตำแหน่งประธานรัฐสภาเป็นตำแหน่งที่สามารถทำให้ข้อขัดแย้งจบลงได้ด้วยวิธีที่ถูกต้องตามกฎหมาย
หรือแม้แต่จะเป็นผู้สร้างความขัดแย้งขึ้นมาใหม่ในสังคมก็ได้ ดังนั้นในสถานการณ์สังคมไทยณตอนนี้
คำถามที่สำคัญไม่น้อยไปกว่า พิธาจะได้เป็นนายกคนที่ สามสิบ หรือไม่
นั่นคือใคร จากพรรคการเมืองไหน จะได้ตำแหน่งประธานสภาคนที่ สามสิบสอง
ไปครอง